เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของลุงบุญมีกันหน่อยนะฮะ
ลุงบุญมีเนี่ยเป็นคนจังหวัดเชียงราย
แต่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมา

จนกระทั่งวันนี้มีคนไปพบโครงกระดูกมนุษย์ศีรษะของมนุษย์
อยู่ที่ลำทานในพื้นที่แถวแถวบ้านลุงบุญมี

ญาติพี่น้องก็เลยแบบโอ้โหลุงบุญมีแน่นะฮะ

ข้าวหลัง

นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่ชาวบ้านไปหาปลานะฮะ
แล้วก็ไปเจอกระดูกมนุษย์ติดอยู่ที่ลำทานนะครับ

ยังมีเศษหนังเศษเนื้อด้วย

จุดที่เจอเนี่ยอยู่ที่ลำทานบนภูเขา
ซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตกบ้านไร่
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมครับ

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำลุงบุญมีได้ไหมฮะ

เราเคยติดตามข่าวว่าเขาค้นหาลุงบุญมีกันอยู่หลงเข้าไปในป่า

จนกระทั่งเนี่ยแหละครับวันนี้ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์นะครับ
คือคาดว่าเป็นชิ้นส่วนศพของลุงบุญมี
นามสกุลจันแปลงเงินหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านคนในครอบครัวลุงบุญมี
ก็มานะฮะจากน้ำตกบ้านไร่เนี่ยขึ้นไปบนภูเขา
ตรงจุดที่เป็นต้นทางของลำทานเนี่ย
กิโลที่เจอกระดูกใช้เวลาเดินเท้ากว่าชั่วโมงนะครับ
ก็ไปถึงจุดที่ชาวบ้านเจอชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์
ที่เจอเนี่ยมีกระโหลกศีรษะมีกระดูกขาซ้ายขาขวา
กระดูกท่อนแขนกระจัดกระจายอยู่ตามลำทานนะครับ
มีเข็มขัดด้วยมีฝักใส่มีดมีรองเท้าบูธด้วย
ซึ่งญาติญาติบอกจำได้นี่คือฝักมีด
คือรองเท้าบูธของลุงบุญมี เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ ค่ะ
เพื่อความชัดเจนว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับ
ลุงบุญมีเนี่ยยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะฮะที่ผ่านมา
ครอบครัวไปแจ้งความบอกว่าลุงบุญมีจันแปลงเงินอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลแม่เงิน ที่อำเภอเชียงแสน
ซึ่งลุงเนี่ยหูตึงตาขวามองไม่เห็น
และหายออกไปจากบ้านบอกว่าจะไปหาของป่า
เข้าป่าแล้วหายตัวไปเลยนะตอนนั้นบอกว่าไม่ใส่รองเท้า
แต่ในจุดนี้มีรองเท้าบูธอยู่ นั่นน่ะสิ
จุดที่เจอล่าสุดคือบริเวณป่าชุมชนบ้านไร่รอยต่อบ้านทานทอง
ที่ตำบลแม่เงินนะครับเคยระดมกำลังค้นหาแล้ว
แต่ก็ไม่เจอจนต้องยุติการค้นหานะครับ
ซึ่งสองสามีภรรยาชาวบ้านในพื้นที่ที่ไปเจอโครงกระดูก
เป็นคนแรกเนี่ยบอกว่าเมื่อวานออกไปตกปลาที่ลำทาน
เหนือต้นน้ำของน้ำตกบ้านไร่แล้วก็เจอชิ้นส่วนขาของมนุษย์ก่อน
ติดอยู่กับโคนต้นไม้ที่ลำทานคาดว่าจะเป็นลุงบุญมีที่หายตัวไป
นี่นะฮะ

ทางเข้าไปตอนนั้นก็มีตำรวจไป
ช่วยนะครับ มีผู้ช่วยนัดกลับไปช่วย
ช่วย ผู้ช่วยกับกรรมการบ้านไปสองสามคน
ก่อน ครับ อืม ปลาได้ดีไหมวัน

หาปลาดีกว่าวันปกติเลยกับกุฏิอันนี้ยังใจขนาดนี้
น้องสาวลุงบุญมีบอกมั่นใจเห็นหลักฐานอย่างอื่นแล้ว
มั่นใจนะฮะแต่ตำรวจบอกว่าตามขั้นตอนนะครับ

ในเชิงของอัตลักษณ์บุคคลกับชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เจอก่อน